ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สมุทรปราการนะครับดูตรงนี้หน่อย
ที่โรงพักเลยนะฮะสพเมืองสมุทรปราการช่วงเช้า
มืดวันนี้เนี่ยมีกลุ่มคนไร้บ้านเขาตั้งวงดื่มเหล้ากัน ค่ะ
แล้วไม่รู้มีปัญหาวิวาสอะไรยังไงกันแทงกันตายหนึ่งเจ็บอีกหนึ่งนะครับ
คนเจ็บเนี่ยวิ่งไปขอความช่วยเหลือบนโรงพักในสภาพเลือดท่วมตัว
ตีสี่ครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับตีสี่ครึ่งเช้ามืดวันนี้
มีคนเนี่ยวิ่งมาขอความช่วยเหลือนะครับทุกผู้ชมครับ
ที่สพเมืองสมุทรปราการ นี่ฮะคนที่ถูกแทงมาเจ็บมาเลยนะครับ
ห้องรับแจ้งความชั้นล่างของโรงพักษ์สพเมืองสมุทรปราการนะครับ
หลังจากนั้นก็ไปล้มลงหมดสติอยู่ที่หน้าห้อง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สายตรวจเข้ามาเจอพอดี
นี่ฮะเลือดนี่หยดเต็มเลย แล้วจับกลุ่มผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้
ก็คือนายสมจิตบุตรดีอายุสามสิบปี นี่คนก่อเหตุสมจิตบุตรดีอายุสามสิบปีนี่
มีมีดปลายแหลมที่ใช้ก่อเหตุด้วย
คือที่เขาก่อเหตุกันเนี่ยความจริงแล้วอยู่ไม่ได้ไกลจากโรงพักเลยนะฮะ
อยู่หลังโรงพักษพเมืองสมุทรปราการนะครับ
นอกจากเจ็บแล้ววิ่งมาขอความช่วยเหลือจากตำรวจบนโรงพักแล้วมีคนตายคนหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับ
คือสิบตำรวจตรีสำเภากำรำอายุสี่สิบเก้าปี
ไม่ได้เป็นตำรวจของสพเมืองสมุทรปราการนะ ค่ะ
ตอนนี้เขาเป็นคนไร้บ้าน เป็นอดีตต่อชด
ตอนนี้เป็นชายไร้บ้านเสียชีวิตแบบเลือดเต็มพื้นไปหมด
มีบาดแผลถูกแทงที่ลำคอแล้วก็ตามลำตัวหลายแห่ง
นี่คือผู้เสียชีวิตคนเจ็บชื่อนายชัยนรงวงรักอายุ๔๒
มีรอยเขียวช้ำปูดบวมบนใบหน้า
นี่นะฮะที่มาขอความช่วยเหลือกับตำรวจบนโรงพักนะครับ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตีสี่แปดนาที
เช้ามืดวันนี้ จะเห็นผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุก็คือ นายสมจิตบุตรดีนะครับ
เดินเซไปเซมาแล้วเข้าไปที่สถานีตำรวจ

จากนั้นอีกหนึ่งนาที เดินออกมาจากโรงพัก
คาดว่าน่าจะมีการก่อเหตุทะเลาะวิวาทอะไรกับคนเจ็บคนตายเกิดขึ้นแล้ว

นาทีเดียวนะฮะ
นายสมจิตเนี่ยที่เจ้าหน้าที่คุมตัวได้
ตำรวจก็พยายามสอบถามสอบปากคำ

จับใจความได้ประมาณว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเขากับผู้ตายแล้วก็เพื่อนสี่คน
นั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ลานจอดรถหลังโรงพักสพเมืองสมุทรปราการ

นี่นะฮะพอเหล้าหมดก็ไปซื้อมาเพิ่ม
แต่มันเป็นยี่ห้อที่ไม่ถูกใจผู้ตาย

อันนี้นายสมจิตผู้ต้องหาเขากล่าวอ้าง
มีการโต้เถียงกันแล้วเกิดเหตุชุลมุน
นายสมจิตบอกว่าก็เลยใช้มีดที่พกติดตัวเนี่ยแทงสวนใส่ไป
โดยไม่คิดว่าจะไปโดนใครตาย
แต่ก่อนที่จะเกิดขึ้นคือว่าถ้าตามหลักฐานก็เขาน่าจะเริ่มก่อนประมาณนั้น อ่า
แต่ถ้าผมทำอะไรผิดไปผมก็ไม่รู้นะพี่นะ
ผมก็ยอมรับผิดตามสถานการณ์ที่ตัวเองทำ
ไม่ได้ถึงขั้นฆ่ากันนะ ไม่ได้ถึงขั้นฆ่ากัน

ตรงนี้ก็คือยังจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่

ตอนที่แทงเนี่ยก็คือว่ามันต้องมีการต่อสู้กันนะพี่

นี่ผมว่า ผมพกติดตัวมา

ครับผมไม่ได้มีใครส่งเสริมให้
แล้วเรารู้จักเรารู้จักเราชื่ออะไร

รู้จัก
ก็ให้การแบบไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร

พบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายสมจิต
กับผู้ตายคือสิบตำรวจรีสำเภาเนี่ย

อาศัยอยู่แถวพื้นที่โรงพักษพเมืองสมุทรปราการนี่แหละ
ก็ดื่มเหล้ากันจนเมาทะเลาะกันแล้วก็แทงกันนะฮะ
แล้วก็มีคนเสียชีวิตอีกคนนึงก็เจ็บด้วยถูกทำร้ายไป
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
พบว่าบันไดทางเข้าสพเมืองสมุทรปราการ
ยังมีรอยรอยเลือดนี่หยดอยู่เลยนะฮะนี่นะครับส่วนด้านในตรงห้องแจ้งความจุดที่ผู้ตายไปล้มลงเสียชีวิต
ตอนวิ่งไปขอความช่วยเหลือเนี่ย วันนี้เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดหมดแล้ว
นี่นะฮะ พนักงานทำความสะอาดสนามเด็กเล่นอยู่ตรงข้ามโรงพักบอกว่าทำงานที่นี่มา ยี่สิบ กว่าปี
เห็นทั้งผู้ตายเห็นทั้งคนก่อเหตุอยู่แถวนี้นี่แหละมักเดินไปไหนมาไหนด้วยกันเป็นประจำ
ยังเคยเห็นเดินไปขายพวงมาลัยตามถนนหน้าโรงพักอยู่ด้วยกันเลย
เขาก็เดินถือมาลัยไปด้วยกันเนี่ยส่วนมากเขาก็จะนอนอยู่แถวโรงพักโรงนั่นไป
นั่นก็ไปเอามาลัยมาขายกัน ไปรับมาลัยมาขายกัน
ไม่เพี้ยนค่ะได้แต่เขา

ส่วนมากเขาไม่เคยมาแถบนี้ส่วนมากเขาจะไปอยู่ทางนู้น
ฝั่งนู้น ซอยข้างสพแล้วเขานอนที่ไหนคะ

แต่ในระแวกนี้
เป็นอดีตตำรวจตะเวนชายแดนนะฮะ
ตอนนี้เป็นคนไร้บ้านนี่นะครับ
ชาวบ้านแถวพื้นที่เนี่ยอย่างเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลส่วนงานของสำนักงานที่ดินสมุทรปราการอยู่แถวนี้นะฮะ
คุณสมพรนะครับบอกว่าผู้ตายเนี่ยชาวบ้านแถวนี้จะเรียกว่าลุงตื้อ

อ่าเพราะเขาชอบตื้อ อย่างเช่นมาที่สำนักงานที่ดินสมุทรปราการ
มาขอพวงมาลัยที่มีคนเอามาไหว้สารพ่อปู่ชัยมงคล แล้วก็จะเอาไปขายต่อตามถนนอะไรประมาณอย่างเนี้ย
มาขอพวกของกินผลไม้น้ำดื่มแม่ค้าผลไม้แถวนี้บอกว่าเนี่ย
ก็จะเจอทั้งผู้ตายทั้งคนก่อเหตุเนี่ยคนไร้บ้านแถวเนี้ยเขามักมาขออาหารขอเงินกันเป็นประจำ
คนยังไงคนคนตายแล้วก็คนแทงอะไอ้คนแทง
ป้าไม่เห็นแต่ไม่รู้จัก

ประสาทเขาไม่ค่อยดีแล้ว

เขาเป็นคนแบบนี้เราก็กลัวเขาไงใช่ไหม
แต่มาคราวนี้เขาก็มายืนเขาพูดดีไง

ของเขาไหว้สารไหว้อะไรเขาก็เอา

มานั่งตรงนี้ทีหนึ่งจุดเนี้ยจุดที่วินเนี่ย มามาทุกวันอะ
ขออนุญาต ขออนุญาต พี่มาขอตังค์แล้วก็
ไป แต่ว่าคนแถวนี้ก็รู้จักพี่คนตาย รู้จักรู้จักแต่แกนั่งที่วินบ่อย ค่ะ
แต่แกก็ไม่มีอะไรหรอกแต่แกก็ดื้อดื้อแกขอตังค์ไปทั่ว
ตำรวจก็รู้จักตำรวจเขาก็รู้ว่าเขาเป็นตำรวจตะเวนชายแดน
ถูกลาออกอดีตอดีตแกลาออกเพราะว่าแกสติ
อยู่ตรงเนี้ยวิ่งไปทางนู้นนะเขาเอาหมวกกันน็อกเครื่องกัน

แล้วก็พี่พัฒน์ก็บอกว่าสองเราโดนแทงตาย

แล้วก็ญาติของผู้ตายมาที่สพมสมุทราการนะครับ
แล้วก็บอกว่าผู้ตายคือสิบตำรวจรีสัมเภาเนี่ย
เคยเป็นตำรวจต่อชดอยู่ที่สาแก้วแล้ว
ก็ออกจากราชการมาตอนแรกมาอยู่กับญาติญาติแถวสุวินทวงที่ฉะเชิงเศร้า
เนื่องจากไม่มีครอบครัวเอาญาติญาติก็ช่วยกันดูแลให้ดูสวนดูไร่อะไรก็ว่ากันไป
แต่ผู้ตายเขาชอบออกจากบ้านคือไปทีก็ไปนานนานค่ะ
เร่ร่อนไปอยู่ที่นู่นที่นี่ที่นั่น
ล่าสุดเนี่ยรู้ว่าอยู่สมุทรปราการก็มาตามกลับเมื่อสัปดาห์ก่อนก็มาตามกลับ
แต่ผู้ตายบอกยังไม่กลับเดี๋ยวจะไปหาเพื่อนก่อนแล้วหายไปเลย
จนมารู้ข่าวว่าถูกแทงเสียชีวิตนี่แหละ
แกก็เป็นปกติเหมือนเดิมไม่เป็นอะไร อย่างอาทิตย์เนี่ยแกขอมาถ้าไม่มาแกก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ก่อนหนึ่งปีเขาจะมาอยู่ที่นี่ เราก็ต้องมาตามกลับ
เกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องมาเอากลับ แล้วแกก็จะหนีไปหนีมาที่เนี่ย
ไม่รู้เป็นอะไรที่นี่ดีอะไรนักหนาไม่รู้

เขาถึงได้ออกราชการ คือ มันก็มีเรื่องเหมือนกันแหละ แต่ว่าคือ แก แกรู้ว่าแม่แกเสีย แต่แกไม่รู้ว่าเสียนานแค่ไหนแล้วจิตใจแกก็ฟุ้งซ่านไปเลย แกไม่รับรู้อะไรเลย คราวนี้แกก็ คือไม่ทำงานไม่อะไรอย่างเงี้ยหนูเข้าใจอย่างเงี้ยเพราะตอนนั้นหนูยังเด็กอยู่ พันตำรวจเอกเติมรัฐจินดาวัฒน์
ภูมิกับการสพเมืองสมุทรปราการบอกว่าตำรวจยังไม่เชื่อ
เดี๋ยวก็จะต้องสอบสวนขยายผลอีกครั้งเอาให้ส่างเมาก่อน

คือฆ่าคนตายโดยเจตนาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ

แล้วก็เรื่องของอาวุธมีดที่พกพามาก่อเหตุนะฮะ
คนไร้บ้านบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่ามีจิตใจทาง
จิตประสาทผิดปกติอะไรบางทีเขาไม่อยากอยู่บ้าน